พื้นบ้านอาหารการกินพื้นถิ่นที่หากินยาก
พาคุณผู้ชมไปกินขนมข้าวโปงค่ะ
ว่ากันว่าเจ้านี้นะเป็นเจ้าเด็ดเจ้าดังในเมืองปากน้ำโพ
ขายมากว่ายี่สิบปีอะค่ะ

พาไปลิ้มลองความอร่อยของขนมไทยโบราณ
นี่เจ๊ขาวนี้นักตั้งอยู่ที่ตลาดนัดอำเภอท่าตะโกอำเภอนครสวรรค์
เขาบอกต่อล่ำลือกันมาเลยว่าร้านนี้นะ
ขึ้นชื่อเรื่องของขนมข้าวโป่งนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะ
ใครมาก็ต้องมาแวะซื้อขนมข้าวโปรงที่ร้านเจ๊ขาวนี่แหละ
มองดูหน้าตามันแบบนี้คุณผู้ชมลองจินตนาการถึงรสชาติมันนะ
ว่ามันจะแปลกเหมือนหน้าตามันหรือเปล่า
คือรสชาติมันเนี่ยจะหอมหวานเค็มนิด กลมลงตัวไปหมดเลย
ส่วนแป้งนี้นะคะมันจะเหนียวนุ่มหยุ่นเด้ง
นี่ค่ะคุณผู้ชมเรียกว่าหน้าตาแบบนี้รสชาติแบบนี้โอ้โหน่าทานขนาดไหน
และที่สำคัญเคล็ดลับอีกความอร่อยอีกหนึ่งอย่างก็คือทำสดใหม่ทุกวัน

ไม่ยากเลยนะคะคุณค่ะเราก็เลยไปถามเจ้าของร้าน
คือนางสิริลักษณ์สิทธิอวมหรือเจ๊ขาวนี่แหละ
เขาบอกว่าขั้นตอนแรกนะก็ต้องนำแป้งข้าวเหนียวมาผสมน้ำปรุง
แล้วก็เอามาคลุกเข้ากับงาดำก่อนรอบนึงเพื่อไม่ให้ข้าวโปรงเนี่ยมันติดกัน
ครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะคะจากนั้นเนี่ยค่ะ
ในส่วนของการทำไส้นะคะไส้ขนมก็จะมีส่วนผสมของน้ำตาล
เกลือถั่วลิสงที่ปั่นหยาบปั้นใส่ในแป้งขนมที่เตรียมเอาไว้
แล้วก็มาคลุกกับงาที่ตำละเอียดอีกครั้งหนึ่งเห็นไหม
กระบวนการขั้นตอนนี่ถือว่ามีรายละเอียดพอสมควรเลย
แต่ทำออกมาแล้วได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดีนะคะ
ขนาดว่าวันหนึ่งเนี่ยจะใช้แป้งข้าวเหนียวถึงสิบกิโลกรัม

หมดแล้วหมดเลยไม่มีเหลือเลยนะคะคุณผู้ชม
บางรายอยากจะทานมากจะต้องถึงขั้นโทรมาสั่งก่อน
มายอมยอมแบบมารับทีหลังก็ได้นะแต่ขอโทรสั่งโทรจองเอาไว้ก่อน
และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือราคานี่ถูกมากเลยค่ะ
ราคานี้นะสิบบาทได้ถึงสี่ลูกค่ะ

เต็มเลยนะคะทานกันไปให้อิ่มน้ำสำรันอร่อยนะคะ
แต่ถ้าใครอยากจะกินต้องบอกเลยนะคะว่า
ใช้ความอดทนหน่อยเพราะว่าอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
ร้านจะเปิดขายเฉพาะวันพุธเพียงวันเดียว
ก็ต้องรอกันล่ะค่ะหนึ่งวันต่อหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น
แล้วจะขายในช่วงหกโมงเช้าถึงเที่ยงวันพุธเท่านั้น
ใครที่อยากจะไปลิ้มลองความอร่อยของขนมโบราณหายาก
นั่นก็คือขนมข้าวโปงเจ๊ขาว
ร้านตั้งอยู่ที่หน้าบริเวณห้องสมุดประชาชนของอำเภอท่าตะโกนะคะ ครับ
สังเกตง่ายก็ได้อยู่ตรงบริเวณทางออกของที่ว่าการอำเภอท่าตะโกจังหวัดนครสวรรค์นั่นแหละคุณผู้ชม
เห็นป้ายใหญ่เห็นเจ๊ขาวกำลังนั่งปั้นนั่งนึ่งแบบนี้

จดจำกันให้ดีขายเฉพาะวันพุธวันเดียวเท่านั้น

แป๊บเดียวหมดแล้วขายดิบขายดีนะคะ
และถ้าหากว่าคุณผู้ชมไปเที่ยวปากน้ำโพนครสวรรค์นะ
ต้องแวะเลยขนมข้าวโป่งขนมโบราณหายาก เออหาทานยาก

แล้วที่สำคัญขายวันเดียว

จริงนะคือของดีบางทีมันไม่ได้ทำได้ง่าย
มันต้องใช้เวลาแล้วก็เกิดถ้าเกิดทำขึ้นมาแบบนี้

ถ้าหาเจอถ้าเดินผ่านหรือขับรถไปอย่างนี้
ซื้อเลยนะ ลองลอง ต้องแวะเลย ค่ะ

เพราะฉะนั้นมีโอกาสก็ควรจะต้องกิน